ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูการแถลงจากทางเจ้าหน้าที่
เกี่ยวกับภาพรวมของสถานการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้นนะคะ
เป็นการแถลงจากกองอำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน
ที่มีความร้ายแรงหรือกอรชนะคะ
พลตำรวจโทจารุวัฒน์วัยสยะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้พูดถึงคำสั่งฉบับที่สี่
ให้ตรวจสอบและให้ระงับการออกอากาศ
รายการที่มีลักษณะฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
ทำให้มีการสั่งให้ตรวจสอบและระงับการเผยแพร่นะคะ
เหตุผลเนื่องจากว่า
ได้รับการแจ้งจากหน่วยข่าว
ว่ามีการนำเสนอข้อมูลอันอาจจะเกิดความสับสนปลุกปั่น

ซึ่งต้องให้หน่วยงานทั้งกศธช.
และกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
พิจารณาข้อมูลที่ได้รับว่าทำผิดกฎหมายหรือไม่
หากผิดก็จะมีการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายในสภาวะปกตินะคะ
ถอดเนื้อหาออกบางช่วงหรือระงับการออกอากาศ

ประกาศนี้ยังไม่ได้มีการบังคับใช้นะคะ
เพราะว่าจะต้องมีหลักเกณฑ์ข้อปฏิบัติให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
ส่วนคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการสื่อ
และข้อมูลข่าวสารในสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
เพื่อบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารที่ปรากฏบนสื่อมวลชน
เอกสารหรือข้อมูลข่าวสารที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสม
ซึ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ
โดยให้รวบรวมไว้อย่างเป็นระบบค่ะ
เพื่อตรวจสอบพิสูจน์ทราบบุคคลที่มีการเผยแพร่
รวมทั้งส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย
และระงับการเผยแพร่เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะคะ
กรชเนี่ย ไม่มีนโยบายหรือยังไม่มี คำสั่ง
ที่จะจำกัดสิทธิเสรีภาพของสื่อนะฮะ
แล้วก็ยังไม่มีการสั่งปิดสื่อ
เป็นเพียงการจัดการข้อมูลข่าวสาร
ที่มีปัญหาเป็นชิ้นไปหรือเป็นช่วงช่วงเวลาไป
ซึ่งเป็นข้อมูลข่าวสารที่อาจจะก่อให้เกิดความสับสน
อาจจะก่อให้เกิด สถานการณ์รุนแรงขึ้นได้

ใช้คำว่าบริหารการจัดการ ให้ได้เป็นข้อเท็จจริงได้ให้ได้ข้อเท็จจริง
เราไม่คงไม่ควบคุมสื่อนะครับ
สื่อก็ยังสามารถที่จะถ่ายทอดสดได้
แต่ว่าก็ต้องอยู่ภายใต้ของความสงบเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มี การปิดหรือว่าระงับอะไรนะครับแค่ไป ตรวจสอบนะครับค่ะ ใช่ ค่ะ